เหตุการณ์นี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปเติมน้ำมัน

พนักงานปั๊มเป็นผู้หญิงหันหลังไปหยิบหัวจ่าย
เตรียมที่จะเติมน้ำมันให้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพภาพนี้ค่ะ
นี่นะคะก็ดูเหมือนก็ไปเติมน้ำมันธรรมดาใช่ไหมคะ

ผู้ชายคนนี้คือล็อกคอเหมือนกับดึงไทยทอยของพนักงานปั๊มผู้หญิงอะค่ะ

โอ้โหแต่ดูเหมือนว่าอาจจะแทงไม่เข้านะคะเพราะดีที่น้องผู้หญิงไม่ได้เป็นอะไรมาก
ครับ นี่ไงคนเจ็บ นี่ค่ะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องมีหลักฐานชัดทุกอย่าง
มีดที่ผู้ชายคนนี้ใช้ก่อเหตุมันก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ครับ
ภาพนี้ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดหลักฐานมันชัดมาก
ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วเธออยากจะให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ถึงขั้นข้อหาพยายามฆ่า
แต่คุณผู้ชมค่ะน้องผู้เสียหายบอกว่า
ตำรวจบอกว่าแผลมันไม่เยอะ แผลไม่ชะกันอะไรเลย
ลงบันทึกประจำวันเฉยก็แล้วกัน มันน่าจะเป็นลักษณะทะเลาะวิวาทนะ

ผู้เสียหายบอกตำรวจพูดแบบนี้น้องคิงคุณผู้ชมค่ะ

เราส่งคุณธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ที่จุดเกิดเหตุก็คือปั๊มน้ำมันในตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปคุยกับน้องคนเจ็บค่ะ
น้องนัดดาอายุสามสิบเจ็ด ก็บอกว่าคนก่อเหตุเป็นอดีตสามี
ชื่อว่านายไพรวันหรือในคลั่ง

อายุสี่สิบห้าปี ก่อนหน้านี้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาสิบกว่าปี
แต่สุดท้ายเลิกกันแล้วเลิกกันเป็นปีแล้วนะ
เกือบสองปีได้แล้วด้วยแต่พอหลังจากเลิกกัน
คลั่งไม่ยอมจบ ยังตามมาคลุ้มคลั่งอารวาสราวีเธอตลอดเลย
ก่อนหน้านี้เคยบุกเข้ามาทำร้ายนะคะเคยมาตบเธอครั้งหนึ่ง
วันเกิดเหตุก็คือบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้
เหตุการณ์ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะในคลั่งขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
ทำทีเป็นมาเติมน้ำมันตอนแรกพนักงานผู้ชายจะไปเติมน้ำมันให้
แต่ในคลั่งปฏิเสธชี้ว่าให้เธอเติม
พอไปถึงก็ยังไม่ทำอะไรแล้วเป็นไปตามในคลิปในคลั่งคว้าคอแล้วแทงเลย
จ้วงแทงเธอหลังจากนั้นก็หลบหนีไป

มันปกติกดยอดอะไรอย่างนี้ แค่กดราคาแค่นั้นแหละเขาก็ จ้วงมาเลย ไม่พูดอะไรเลย ใช่ไม่ได้พูดอะไร เขาพูดอะไรไหมตอนนั้น ไม่ได้บอกราคา
ไม่ทันตั้งตัวเลยไงเพราะหนูหันหลัง เนี่ยเขา ในคลิปอะค่ะเขาเหมือน
คือตัวคุณนัดดาเธอยืนยันว่าพยายามจะแจ้งความ
ให้เป็นลักษณะของข้อหาพยายามฆ่า
เพราะว่าถ้าดูภาพในกล้องวงจรปิดไม่ได้แทงทีเดียว
พยายามจะจ้วงแทงอยู่หลายทีใช่ไหมคะ
บอกว่าตอนแรกตำรวจไม่รับแจ้งความด้วยซ้ำนะ ครับ

คือตำรวจไม่ดูคลิปนะคะตำรวจบอกแผลนิดเดียว

ตำรวจถึงจะยอมรับแจ้งความข้อหาพยายามฆ่า

หลายครั้งน้องคิงพยายามจะจ้วงแทงอยู่หลายครั้ง
เธอบอกว่าเนี่ยมีดที่อดีตสามีใช้ก่อเหตุเนี่ย
ก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วมันก็คือหลักฐานสำคัญ

เป็นเหมือนมีดปอกผลไม้อะค่ะนี่นี่ค่ะ
แล้วที่มันหักเพราะจ้วงแทงเธอนั่นแหละ
มีดหักเธอก็เอามีดนี้ไปมอบให้กับตำรวจ

คือตามตัวมีแผลอะไรบ้างเธอบอกว่าแผลก็ไม่เยอะจริงนะคะ
ที่ดั้งที่แขนซ้ายที่ท้อง
จริงแล้วเหมือนกับอดีตสามีจ้วงแทงเธอประมาณหกครั้งได้ ครับ
แต่ที่รอดมาได้เธอบอกว่ามันอาจจะโดนแบบไม่ได้โดนเต็ม
ไม่ได้โดนแบบเต็มแล้วเธอก็หลบหลบอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
แต่มันมีมุมความเชื่อด้วยเธอบอกว่าเธอศักยันต์สำนักอาจารย์ต้อมท่าเรือ
แล้วก็เธอก็เลยเปิดรอยสักที่ไทยทอยให้นักข่าวได้ดู

ทีมข่าวของเราพยายามจะตามหาตัวนายไพรวันหรือใน
ลั่งที่เป็นผู้ก่อเหตุได้ข้อมูลมาว่าบ้านอยู่แถวนี้ค่ะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราเจอบ้านนะคะ ครับ
แต่ไม่มีใครอยู่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอ๋อในไพรวันผู้ก่อเหตุ
เขาเรียกกันว่าไอ้คลั่งเพราะเขาโหดนะอืม
เป็นนักเลงใหญ่แถวหัวเขื่อนพระรามหกเขาก็เรียกกันไอ้คลั่งไอ้คลั่ง
แล้วไม่ทำงานเป็นหลักแหล่งนะคะดื่มเหล้าตลอดเพื่อนบ้าน
ชาวบ้านแถวนั้นรู้ดีว่าอ๋อเขาเคยมีเมียอยู่ไม่ไหว
ชอบดื่มเหล้าจนเมียขอเลิกไปตอนนี้ในคลั่งอยู่คนเดียว
เมื่อวานนี้ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าในคลั่งขี่รถจักรยานยนต์มาเก็บเสื้อผ้าลงกระสอบ
แล้วตะโกนบอกว่าเนี่ยไปทำร้ายคนมาแล้วขี่รถออกไป อ้าวเหรอ
โอ้แปลกมาก เหมือนคือ ตะโกนบอกคนอื่นด้วยนะ ว่าไปทำร้ายคนมา เออแปลกนะ เออ
เก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบแล้วขี่รถออกไปเลย คือตำรวจมาตามหาถึงบ้าน
คือในคลั่งหนีไปแล้วก็พยายามจะตามตัวก็ไม่แน่ใจว่าไปอยู่บ้าน
ญาติพี่น้องอะไรแถวนี้หรือเปล่าเพราะเขามีญาติอยู่แถวนั้นด้วยอะค่ะ
อ๋อเก็บบนราวเลย แล้วก็ใส่ ออกไปสิบนาทีกว่าตำรวจครับ คาดกันนิดเดียว
ผู้กำกับการสพท่าเรือบอกว่าจริงแล้วตำรวจก็รีบไปจับตัวในคลั่งนะคะ
แต่แหมมันคลาดไปนิดเดียว คือไปถึงปุ๊บในคลั่งเพิ่งออกไปปั๊บ
อย่างนี้ค่ะก็จะพยายามตามตัวมาดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะนี่คือหน้าตาของในคลั่งนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการศักยันต์
ที่ตัวคนเจ็บบอกว่าที่บาดเจ็บไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ความเชื่อของเธอเธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธอศักยันต์ของอาจารย์ต้อมหรือเปล่า
อันนี้เป็นในมุมความเชื่อทีมข่าวของเราก็เลยไหนได้ข้อมูลมา
ก็ขออนุญาตขยายผลไปเรื่องของการศักยันต์ด้วยนิดนึงนะคะ
คุณธนกรนักข่าวของเราไปสำนักศักยันต์ของอาจารย์ต้อม
หรือนายธีรพันธ์ยุวะเรืองศรีอายุสามสิบห้าปี
คืออาจารย์ต้อมบอกว่า ลูกศิษย์ที่มาศักยันต์ที่ถูกแทงแล้วเป็นแผลนิดเดียวเนี่ย
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่เราเล่าข่าวกันไป
ศักยันต์ณมหาสำเร็จหนุนดวง

เป็นยันประยุกต์อาจารย์ต้อมคิดขึ้นมาเอง
คือครูบาอาจารย์ก็แนะนำมียันแบบนั้นแบบนี้แล้วอาจารย์ต้อมมามาปรับปรุงให้เป็นยันของของอาจารย์เองอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นยันประจำสำนักของอาจารย์ต้อมแต่ กรณีนี้ที่บอกโอ๊ยแทงไม่เข้าเป็นแผลนิดเดียว
อาจารย์ต้อมบอกว่าเอาจริงพูดกันตรงเลยอย่าไปคิดมันเป็นแบบนั้นอย่าไปคิดว่ามันเป็นแบบนั้น
ปฏิหารสิ่งวิเศษไม่ใช่
มันจะงมงายจนเกินไป อาจารย์อาจารย์ต้อมบอกว่าการสักยันต์มันเป็นลักษณะของการเตือนสติ
ให้คนคิดดีทำดีอยู่ในศีลในธรรม
สิ่งเหล่านี้ก็จะหนุนนำเหมือนเป็นเครื่องแบบยึดเหนียวจิตใจ

ไม่เข้าฟันไม่เข้าอะไรอย่างนี้อย่าไปคิดแบบนั้น
เดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์ต้อมนิดนึงค่ะ ห้าสิบห้าสิบนะครับอย่าเชื่อจน ทำให้ตัวเองหลงงมงายนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจ
เป็นการ ช่วยเตือนสติเป็นผลของยันส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจารย์ก็จะ ไม่อยากฟันธงเลยทีเดียวว่าเป็นข้อยันของอาจารย์หรือไม่นะครับ